พูดถึงเรื่องราวจากพี่มดดำ

ออกมาบอกว่าไฮโซอีกท่านหนึ่งนะคะ

ล่าสุดพี่มดดำบอกว่าไม่ได้จีบหรอกนะแต้ว
จีบแฟนเก่าไอซ์อภิษดาคนนี้นะคะ

นางเอกชื่อสองพยางเพิ่งโสดนะคะ
ซึ่งชาวเน็ตก็เล็งเป้าไว้ที่ปูปายาแน่นอนค่ะ
เพราะส่องในไอจีเออก็ปรายยาไงเธอ
ส่องไอจีเห็นแบบไฮโซไฮโซโนเนี่ยไปกดไลค์ตลอดเลยค่ะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐนะคะได้ข้อมูลจากเพื่อนสนิทของดาราสาวอีกคนนึง
ที่ไม่ใช่ปูปรายาค่ะบอกว่า
พี่เขาก็ทักมาคุยกับหนูเหมือนกันค่ะ
จะเรียกว่าจีบหรือเปล่าไม่รู้นะคะ

เธอส่งแชทไลน์มาให้พี่แจ๊กรีนดูนี่แหละค่ะ
ซึ่งดาราสาวคุยกับไฮโซรูปงามจริงคุณผู้ชม
คือสนิทกันมากอะค่ะแต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะคะ

สาวคนนี้นะคะเพิ่งโสดเพิ่งโสด
เป็นนางเอกนะคะ เป็นนางเอกเหรอ?

ชื่อเป็นดอกไม้

ใช่ ไม่รู้

อ้าวก็ชื่อเหมือนลูกของคุณแวนด้า
อะไร คุณโบแวนด้าลูกชื่ออะไรอะ

ถือว่าขอโป๊ะในรายการแล้วกัน

คือเรื่องราวความรักจะเกิดขึ้นใหม่ของใครเนี่ยก็ว่ากันไป
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเรื่องไหนจริงไม่จริงอะไรยังไงนะคะ